คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมไปแถววัดบวรนิเวศวิหารบ่อย
คุณผู้ชมจะเห็นคุณยายคนหนึ่งนั่งขายพวงมาลัยอยู่
คุณยายแกนั่งรถวิวแชร์นะคะเพราะคุณยายแกพิการเป็นผู้พิการขาขาด
พวงมาลัยขายดอกไม้เนี่ยคุณยายคนนี้ค่ะชื่อคุณยายจุกนะคะ
ปรากฏว่าพอช่วงโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยวัดถูกสั่งปิดนักท่องเที่ยวไม่มา
ไม่มีรายได้เลยค่ะครับเมื่อคืนเนี่ยไทยรัฐนิวส์โชว์เรานำเสนอข่าวของคุณยายจุกไปนะคะ
ซึ่งหลายคนดูข่าวนี้แล้วก็เห็นใจคุณยายมากเพราะว่าคุณยายเนี่ยที่เป็นผู้พิการ
ไม่ได้เป็นผู้พิการมาแต่กำเนิดนะในช่วงที่มีวิกฤตการเมืองที่เขามีการยิงกัน
คุณยายโดนลูกหลงเพราะว่าเขาไปชุมนุมกันแถววัดบวรเนี่ยคุณยายแกอยู่แถวนั้น
รักษาไม่ได้เลยต้องตัดขาทิ้งทั้งที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับการเมืองเลย
แกก็เลยต้องมานั่งขายพวงมาลัยขายดอกไม้หาเลี้ยงชีพทุกวัน
ช่วงนี้โควิดระบาดแกบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาแกได้วันละห้าสิบบาท
คือแกไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วและที่สำคัญตอนนี้
อาวุธประจำกายแกเนี่ยมีแค่เข็มกับด้ายที่เอาไว้ร้อยพวงมาลัย
แล้วก็รถวิวแชร์แต่วิวแชร์ของคุณยายจุกเนี่ย
มันเก่าจนแบบไปไหนไม่ได้แล้วคือมันจะพังอยู่แล้วอะค่ะ
ยายแกขอความช่วยเหลือบอกว่าใครมีวิวแชร์ไม่ใช้ช่วยยายหน่อยได้ไหม
ขอวิวแชร์ให้ยายสักคันหนึ่งเถอะ
ยายจุกนะคะชื่อจริงคือนางสาวจันทนาอัจจรูนค่ะ
อายุคุณยายจุกเนี่ยเจ็ดสิบสามปีแล้ว
เมื่อคืนเรานำเสนอข่าวไปโอ้โหมีคนอยากจะให้ความช่วยเหลือคุณยายเยอะมาก
เห็นใจคุณยายนะคะที่แบบอยู่คนเดียวต้องหาเลี้ยงชีวิตแล้วก็สู้ชีวิต
ซึ่งมีคนติดต่อทีมข่าวเรามานะคะ
เมื่อวานนี้ ชื่อคุณอำนาจค่ะเขาเป็นคนขายของออนไลน์
คุณอำนาจกล่อมพงศ์วัยสี่สิบเจ็ดปีเนี่ยนะบอกว่าเห็นข่าวแล้วสงสารยายจุกมาก
แล้วพอดีเขามีรถวิวแชร์ที่ซื้อเอาไว้ให้คุณแม่วัย แปดสิบสาม ปี
ตอนนั้นแม่เขาลื่นล้มเดินไม่ได้แต่ปรากฏว่าแม่ดันหายดีแล้วเดินได้ซะก่อน
วิวแชร์ที่ซื้อมาเลยไม่ได้ใช้ก็เลยเก็บเอาไว้ที่บ้านเฉย
เห็นข่าวแบบนี้เลยบอกว่าผมอยากให้วิวแชร์นี้กับยายจุกค่ะ
เห็นแล้วสะเทือนใจมากครับ คือแบบเราก็นึกถึงแม่เราอะ
ถ้าเกิดแม่เราเป็นอย่างนั้นเนี่ย จะรู้สึกยังไงนะ
ก็เลยสงสารสงสารมากก็เลยบอกคุณแม่ว่าแม่ให้ให้คุณยายจุกนะ
ให้ให้แกไปใช้แม่เขาก็ยินดีที่จะให้เลยครับ
หลังจากที่ทีมข่าวเราได้รับการติดต่อจากคุณอำนาจนะ
ทีมข่าวเราดีใจมากคว้าวิวแชร์แล้วขับรถพุ่งตัวไปหายายจุกเลย
ตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์ยายปรากฏโดนยายจุกเซอร์ไพรส์ค่ะ
เพราะพอไปถึงปุ๊บยายเห็นนักข่าวเรามาพร้อมวิวแชร์
ยายแกหัวเราะเลยบอกว่ายายได้วิวแชร์ใหม่มาตั้งห้าคันแล้ว
รวมคันที่หนูเอามาให้เป็นคันที่หกพอดีเลย
คุณยายจุกแกก็เปิดใจกับทีมข่าวนะคะว่าไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาช่วยเหลือยายเยอะขนาดนี้
รถที่ได้มาตอนนี้ก็เลยเกินความจำเป็นของยาย
ยายบอกว่าขอเก็บเอาไว้สองคันก็แล้วกันคันนึงไว้ใช้อีกคันไว้สำรอง
ส่วนที่เหลือยายจะเอาไปบริจาคให้พระที่พิการ
หรือคนพิการในอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของยายจุกค่ะ

บอกขอบพระคุณมากนะ
เหลือใช้แล้วยายจะไปแจกตามบ้านนอก

ตาไม่เห็นขาเดินไม่ได้
คนที่พิการเดินไม่ได้เยอะ
นอกจากคนจะเอาวิวแชร์มาให้คุณยายจุกแล้วเนี่ย
บางคนก็มาสั่งพวงมาลัยกับแกนะคะ
แวะเอาข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าขนม

ยายขอโทษด้วยนะคนที่มาสั่งพวงมาลัยกับยาย

คือหลายคนมาก็ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบ
ยายแกก็คุยด้วยบ้างหยุดพักบ้าง

วันหนึ่งก็ได้ประมาณสักสิบเอ็ดพวงมันร้อยไม่ทัน

ที่ไม่ได้ร้อยเตรียมเอาไว้แบบสำเร็จ

เอาเป็นว่าก็ไม่อยากให้ใครมาตากแดดรอด้วย

สายยายแกก็จะพยายามแบบร้อยให้ทันก็แล้วกันนะคะ
แต่ก็ขอขอบคุณคนใจดีทุกคนเลยนะคะ
ที่เอาวิวแชร์มาให้แล้วก็มาอุดหนุนพวงมาลัยคุณยายด้วยค่ะ

เห็นแล้วก็ดีใจนะ